กำลังมีคำถามว่าทำไมคู่รักที่หลาย ๆ คนอิจฉา
เป็นเพราะอะไรถึงได้มาพบกับจุดที่ต่างคนต่าง

แต่พ่อหมอลักษณ์บอกว่าก่อนเข้ารายการนะฮะ
ถึงเป็นเกาถึงขนาดขยับตัวไม่ได้
อาทิตย์ที่แล้วนี่เดินอยู่ประมาณเก้าละคืบอะครับ

จนถอดใจว่าชีวิตมันจะหาไม่แล้วนะ
กำพาเมียเลิกกับสามี
ซ่อมบ้านซ่อมรถมีหนี้มีสินมีทุกข์
เสียงานชีวิตเปลี่ยนบางคนตายป่วยเจ็บ
พี่อ่ำถึงพ้นเคราะห์สิบหกมกราคมที่ผ่านมา

แสดงว่าสองปีที่โดนราหูนั่นน่ะถึงขนาดขั้นล้มเลยเหรอพี่

อยู่ไม่ได้แล้วเรื่องขนาดนี้มึงอยู่ไม่ได้แล้ว